ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมือง
ในช่วงเวลาของการเลือกตั้งสอสอในบ้านเรากันหน่อย

ที่เมื่อวานนี้ประชุมกันทั้งวันทั้งคืน

การไปยื่นเรื่องให้สารรัฐธรรม
วินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
โดยมติของกรกตนะครับได้พิจารณากรณีภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ได้มีหนังสือแจ้งรายชื่อบุคคลเพื่อเสนอแต่งตั้งเป็นนายมนตรี
หรือว่าชื่อแคนดิเดตนายกของพักในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
โดยเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
คณะกรรมการกรกตจึงมีมติ ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้พิจารณาวินิจฉัยมีคำสั่งให้ยุบพักไทยรักษาชาติ
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง นะครับ
ผู้ที่เดินทางไปยื่นก็คือพลตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกรกตในฐานะนายทะเบียนพักการเมืองนะฮะ
ก็ไปยื่นคำร้องเมื่อช่วงเช้าวันนี้
นะครับ ขณะที่สำนักงานสารรัฐธรรมนูลได้ออกเอกสารชี้แจงว่า
สำนักงานสารรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องไว้ในทางธุรการแล้วนะครับ
และอยู่ระหว่างการตรวจคำร้อง
โดยสำนักงานสารรัฐธรรมนูลจะเสนอคำร้องดังกล่าว
ต่อที่ประชุมคณะกรรมการตุลาการสารรัฐธรรมนูล
เพื่อให้พิจารณาว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่
ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้
ก็ต้องรอสิบสี่กุมภาพันธ์นี้ว่าสารลำนูนจะรับหรือไม่รับ
ส่วนทางด้านทีมกฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวทันทีเช่นกันนะครับ
ไปยื่นสารรัฐธรรมนูลเหมือนกันนะครับ
ไปยื่นขอสำเนาคำร้องของกรกตที่ยื่นยุบพักไทยรักษาชาติ
โดยในคำร้องชี้แจงว่าขั้นตอนการปฏิบัติของกรกต.
ไม่เป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งและกฎหมาย
ว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง
เนื่องจากเป็นการดำเนินคดีกับภักดิ์ไทยรักษาชาติโดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหา
ได้รับทราบข้อกล่าวหาและชี้แจงพยานหลักฐานเพื่อแก้ต่าง
คือประชุมเมื่อคืนเมื่อวานทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ไปยื่นเลย
ยังไม่ได้ให้ภักดิ์ไทยรักษาชาติเข้าไปชี้แจงเลย
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
อยากขอโอกาสให้พักได้ชี้แจงพยานหลักฐานเอกสารและพยานบุคคล
ซึ่งเป็นสิทธิ์อันชอบทำตามรัฐธรรมนูล
เพราะหากผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้ชี้แจงก็เหมือนถูกมัดมือมัดเท้า
และภักดิ์ไทยรักษาชาติเองก็ไม่เคยคิดร้ายไม่เคยคิดไม่ดีอะไรทั้งสิ้น
จนถึงขณะนี้เองเราก็ยังไม่เห็นว่าเราโดน โดนร้องเนี่ยนะครับหรือมีการตัดสินของกกตเนี่ยด้วยความผิดหรือข้อหาใดนะครับเพราะว่าเราเองก็ยังงงๆอยู่ว่าวันสองวันที่ผ่านมากระบวนการก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับก็อยากจะขอใช้สิทธิ์ของพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองครับเราพร้อมที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งนะครับตั้งแต่เรามีพรรคไทยรักษาชาติมาเราก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
ก็เป็นเกิดจากความตั้งใจดีทั้งนั้นนะครับไม่มีใครปรารถนาร้าย
ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเราบริสุทธิ์ใจครับ
ทางประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายภักดิ์ไทยรักษาชาตินายพิชิตชื่นบาน
ก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะคะถึงเจตนาของพรรค
โดยระบุว่าไม่ได้เจตนาทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือรัฐธรรมนูล
ถ้าจะเอาผิดทำให้พักไทยรักษาชาติยุบพัก
ก็เหมือนเป็นคำสั่งที่ประหารชีวิตทุกคนในพักเลยอะค่ะ
การกล่าวหาที่ร้ายแรงอย่างนี้นะครับเหมือนประหารชีวิตพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ
จะไม่ให้โอกาสนะครับไม่ให้โอกาสพรรคเนี่ยได้ชี้แจงข้อเท็จจริง
ชี้แจงพยานหลักฐานนะครับมีสิทธิ์ที่จะอ้างพยานหลักฐานเนี่ย
ต่อกกตนะครับ สิ่งที่ทางสมาชิกหลายฝ่าย
สำนักงานสาขาพรรคนะครับ
บางคนถึงกับเสียงสะอื้นมาเลยนะครับ
การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ย
ถ้าพรรคไทยรักษาชาติไม่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ผลสิ้นสภาพพรรคไปด้วยจะด้วยเหตุผลคนใดก็ดีเนี่ย นะครับ
สิ่งที่พรรคได้ไปรณรงค์เลือกตั้งนะครับ
สมาชิกพรรคเฝ้ารอนะครับ
คนที่นิยมชมชอบพรรคเราอยู่จำนวนมากเนี่ยนะครับ

เขาเสียใจ ว่าเขาไม่มีโอกาสได้ ได้หย่อนบัตรในวันที่ยี่สิบสี่มีนา
ให้กับพรรคไทยรักษาชาติครับ อืม ครับ
นายพิชิตเองก็เลยบอกว่าถ้าถามถึงสถานะของพรรคตอนนี้นะคะ
ไทยรักษาชาติยังคงมีสถานะอยู่
สิ้นสุดความเป็นพักการเมืองก็ต่อเมื่อสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยให้ยุบพักเท่านั้น
ต้องรอฟังจากสารรัฐธรรมนูล
ถ้าสุดท้ายสารวินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติ

ก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในการสมัครรับเลือกตั้ง
ซึ่งโทษของการตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้มีกำหนดอายุ

คนนั้นจะไปตั้งพักการเมือง
หรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ
คือไม่ได้ระบุอายุเอาไว้
ตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้ง
อันนี้ไม่ใช่ตัดสิทธิ์ ทางการเมืองที่ท่านไม่ได้ไปลงคะแนนเลือกตั้งนะ

คุณก็ห้ามไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองยื่นเสนอกฎหมายคัดค้านกฎหมายอะไรก็แล้วแต่
อันนี้เป็นการตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้งไม่มีกำหนดอายุ
ซึ่งเขาบอกว่าผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์การสมัครรับเลือกตั้ง
ก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามตั้งพักการเมือง

ถูกต้อง คือเหมือนกับโอ้โหจบเลยอะ ค่ะ
เหมือนที่ทางพักบอกไงเหมือนประหารชีวิตคนในพัก
ถ้าถูกยุบพักจริงนะ นะคะ
ทีนี้ค่ะก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาเรื่องของการปฏิวัติซ้อน
เรื่องของการรัฐประหารซ้อนเรื่องของการปลดผู้บัญชาการทหารบก
แล้วก็ทางคอสชออกมาชี้แจงยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกปรากฏตัว
ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะคะ
หลังจากเกิดข่าวลืออะไรต่างนานาค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยพบทบไม่ตอบคำถามกรณีภักดิ์ไทยรักษาชาตินะคะ
แต่ก็มาย้ำจุดยืนของกองทัพว่ายังคงวางตัวเป็นกลางอยู่ในกรอบของกฎหมาย
และยืนอยู่เคียงข้างประชาชนยึดถือสถาบัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็ปฏิเสธข่าวลือเรื่องปฏิวัติซ้อนค่ะว่าไม่จริง
ก็พยายามไปสร้างสถานการณ์นะครับให้ คิดว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ ซึ่ง เพื่อสร้างสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยผมถึงบอกว่า
ซึ่งกำลังหาตัวอยู่น่าจะได้ตัวแล้วล่ะนะครับ
วันนี้มีคดีของกลุ่มพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการอ่านคำพิพากษาสารดีกาซึ่งสารพิพากษายืนให้จำคุกพลตรีจำลองศรีเมือง
อายุแปดสิบสามปีนะฮะนายสนทิลิ้มทองกุลที่อายุเจ็ดสิบปีนายพิพบทงชัยที่อายุเจ็ดสิบสองปี
นายสมเกียจพงภัยบูลซึ่งอายุหกสิบแปดปีนายสมศักดิ์โกสัยสุขที่อายุเจ็ดสิบสองปี
และนายสุริยสัยกตะศิลาซึ่งอายุสี่สิบหกปีทั้งหมดเป็นอดีตหกแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ถูกสารดีกาพิพากษายืนเหมือนกับสารอุทธรณ์นะครับให้จำคุกแปดเดือนไม่รอลงอาญา
ในความผิดฐานร่วมกันบุกรุกและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์กรณีบุกรุกเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาล
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะตอนนั้นก็เพื่อประท้วงรัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชนะครับ
โดยสารพิจารณาแล้วเห็นว่า ไม่ได้เป็นการชุมนุมโดยสงบเพราะพฤติการของจำเลยและผู้ชุมนุม
มีการทำลายทรัพย์สินให้เสียหายหลังคำพิพากษาของศาลนะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็คุมตัวทั้งห้าคนนะครับคือนายพิภพนายสมเกียรตินายสมศักดิ์นายสุริยสัยแล้วก็พลตรีจำลอง
ไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันที ส่วนนายสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยถูกคุมขังในคดีอยู่ก่อนแล้วนะครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า กฎหมายใหม่เนี่ยบอกว่าผู้ที่ถูกโทษคดีอาญาถึงขั้นจำคุกเนี่ย
ถ้าพ้นโทษออกมานะแล้วจะมาทำงานด้านการเมืองเนี่ยต้องพ้นโทษไปแล้วสิบปีอะนะโอ้โหแต่ละคนก็อายุเยอะนะ
ก็มีนายสุริยะใสที่เพิ่งอายุสี่สิบหกนะครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นผู้ร่วมจัดตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทย
เป็นอดีตแก่นำกปปส ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงแกนนำพันธมิตรทั้งหกคนที่ถูกศาลฎีกาตัดสินจำคุกแปดเดือนนะครับ
โดยเฉพาะนายสุริยสัยซึ่งเป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อลำดับที่เจ็ดของพรรครวมพลังประชาชาติไทย
นายสุเทพบอกว่าเสียดายนายสุริยสัยเพราะเป็นคนหนุ่มอนาคตไกลเป็นลูกอีสานที่มีเลือดนักสู้
การเลือกตั้งสอสอครั้งนี้ นายสุริยสัยจะหมดโอกาสเข้าไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนในสภาอย่างแน่นอน
แล้วก็ต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปนานถึงสิบปี อืมนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยค่ะ